ประเทศไทยของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะเลย
ถ้าพูดถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ยาลาปัตตานีนรัฐธิวาสบางคนอาจจะไม่กล้าไปท่องเที่ยว
เพราะว่าเราได้ยินข่าวที่มันแบบค่อนข้างสะเทือนใจนิดนึง
ทำให้ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวพอสมควรเลยนะคะ
แต่ตรงกันข้ามเขาก็มีกลุ่มหนึ่งที่จัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เพื่อสังคมขึ้นมานั่นเองค่ะ
ซึ่งกิจกรรมนี้ก็มีชื่อว่ารวมหัวใจไปให้สุดที่แดนใต้
เป็นกิจกรรมที่ถูกจัดขึ้นเพื่อร่วมกันระดมเงินบริจาคช่วยเหลือเด็กขาดโอกาส
และเด็กพิเศษรวมไปถึงเด็กที่ได้รับผลกระทบ
จากเหตุการณ์ไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนใต้
ซึ่งนำทีมมาโดยหัวเรือใหญ่นั่นก็คือพี่เป๊กสัญชัยนั่นเองนะคะ
แฟนนุ่มของพี่ธัญญาธัญเรศ
พร้อมด้วยพี่น้องในวงการบันเทิงอีกมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณพิงกี้สาวิกาที่เขากอดกัน

พี่โยยศวดีเอมมี่กลิ่นประทุม
เคลลี่ธนพัฒน์แล้วก็ตุ้ยธีรพัฒน์ด้วยนะคะ
รวมไปถึงผู้ใจบุญอีกมากมาย
ที่มาร่วมกันปั่นจักรยานแล้วก็ขี่เจสสกี
จากกรุงเทพมหานครไปยังเบตงจังหวัดยาลา
ระยะทาง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร
ซึ่งตลอดเส้นทางก็มีการเปิดรับบริจาคเงิน

มีแรง บันดาลใจหลายอย่างที่ทำเรื่องนี้นะครับ

ก็ทำให้เราได้มีกำลังใจที่ทำให้สำเร็จให้ได้ครับ
เราก็เห็นน้องที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ

แล้วได้เห็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่
ที่แบบนั่งเฝ้าลูกแล้วลูกก็ยังตัวเล็กอะค่ะ
ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้

กิจกรรมวันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้น
เราก็ยังคง continue ต่อไปที่ทำอะไรอีกหลายอย่างในกิจกรรมนี้
ได้ทำให้คนทั้งประเทศได้เห็นได้ยินชื่อของสามจังหวัดมากขึ้น
ภาคใต้มีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะนะครับ
มีอาหารอร่อยมีผืนป่าทะเลสวยงาม
ก็ดีใจนะคะเพราะว่ามันก็เป็นโครงการใหญ่
โครงการหนึ่งที่ที่มันเหมือนแบบ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ดึงให้คนทั้งประเทศมา
มาช่วยเหลือกันคนไทยด้วยกันนะคะ
แล้วก็ถึงแม้ว่ากิจกรรมการปั่นจักรยาน
แล้วก็ขี่เจสสกีจากกรุงเทพไปยังเบตงยาลาน
จะจบลงไปอย่างสวยงามแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่เหล่าคนวงการบันเทิงเองก็ยังขอเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ย
ร่วมบริจาคเงินเพื่อนำไปมอบความสุข

ในสามจังหวัดชายแดนต่อไปนั่นเองค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ
ก็คนละนิดคนละหน่อยนะคะมีมีความหมายมากสำหรับเด็กๆที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ผมคิดว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจ
น่าจะเป็นความร่วมมือร่วมใจการรวมหัวใจเหมือนชื่อแคมเปญเลยนะครับ
แล้วผมคิดว่าหลังจากวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็จะไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
และในที่สุด หัวใจของคนไทยก็จะเป็นดวงเดียวกัน
ยังคงเปิดรับบริจาคอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม
นี่คือเลขที่บัญชีที่คุณผู้ชมสามารถบริจาคเพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสในสามจังหวัด ชายแดนใต้ได้นะคะ ค่ะ
กิจกรรมจบลงไปแล้วแต่น้ำใจความช่วยเหลือที่คนไทยหลั่งไหลช่วยกันมันไม่หมดหรอก
เหมือนสายทานน้ำใจมันยาวแล้วมันก็ต่อเนื่องไป
อย่างที่บอกค่ะภาคใต้เนี่ยมันยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มันสวยอีกเยอะ
แม่น้ำภูเขาเนี่ยทะเลเนี่ยไม่ต้องพูดถึง

บอกว่ายาลาก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีผังเมืองสวยมาก
แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยอีกเยอะมาก

ไทยช่วยไทยค่ะบริจาคไม่จำนวนเยอะหรอกนะ